สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
ก็คงจะต้องพูดคุยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยเป็นหลัก
โอ้โหนี่ก็แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเข้าสู่วันที่หนึ่งแล้ว
ตอนนี้ก็ไปเก็บตัวอยู่ที่สหรัฐอารับเอมิเรตเป็นที่เรียบร้อย
เตรียมที่จะลงเล่นในเกมสำคัญวันที่ หก ตุลาคม

ถือว่าเป็นเกมสำคัญเพราะว่าไทยเรานั้นยังไม่มีคะแนนเลย

ความมั่นใจแล้วก็โอกาสมันก็จะกลับมา

จะไปถึงจุดนั้นทำอย่างไรซึ่งปัญหาเรื่องของสภาพอากาศนั้นพี่ซิโก้
เลยนะครับว่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ เพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยซิโก้บอกว่าไม่ต่างกับเมืองไทยมากนักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ครับก็แค่ตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะหนาวเพิ่มขึ้น หนาวไวเฉยๆนะครับ ก็ให้นักเตะดูแลเรื่องของสุขภาพ ครับอ่า
ดูแลดูว่าอย่าให้เป็นไข้อย่าให้ป่วยนะครับในช่วงก่อนวันแข่งนะครับ
ซึ่งเกมในนัดนี้นะครับอย่างที่เราเรียนให้ทราบไปเนี่ย
มันเป็นเกมสำคัญที่มากกว่านัดหลังเพราะว่าถ้าเกิดเราได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนน
นะครับหรือว่าสามคะแนนเนี่ยนัดหลังเราก็ เล่นง่าย
เล่นง่ายเลยเอาอีกหนึ่งคะแนนตามเป้าหมายที่บอกว่าสี่แต้ม
วิธีการเป็นยังไงคือได้หนึ่งก่อนไปเก็บสาม
หรือได้สามก่อนไปเก็บหนึ่งก็แล้วแต่ที่หน้างานตรงนั้นว่านักเตะไทยนั้นทำได้ดีแค่ไหนนะครับ
ครับ ตอนเช้าเราเข้าเวทไปแล้วนะครับตอน
เย็นก็ มีการซักซ้อมในเรื่องของ เกมรุกนิดนึง
นะครับมีวันนี้เช้าเย็นพรุ่งนี้ก็จะเย็นอย่างเดียวนะครับ
สภาพอากาศตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับนะแล้วก็

นะครับแล้วก็มีอาการล้า ตึงบ้างหนึ่งคนก็คือ

แต่คิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับโดยทั่วไปก็ทุกคนตั้งใจเรียน
ย้ำกันหน่อยนะครับสำหรับโปรแกรมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่สามของรอบคัดเลือกสิบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ทีมชาติไทยจะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตในวันที่ หก ตุลาคมนะครับ

เพื่อแข่งขันในนัดที่ สี่ กับอีรักษ์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับ